สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
วันนี้พร้อมมากค่ะแต่งองค์ทรงเครื่องมาวิ่ง
เพราะว่าวันนี้คือวันวิ่งโลกแหมช่วงนี้กินหมูกระทะเยอะไปหน่อยนะคะ
ตัวก็เลยหนาอยากจะมาออกกำลังกายสักหน่อย
แต่ฟ้าฝนเป็นใจหรือเปล่า เช็คก่อน
คุณผู้ชมได้ข่าวว่าวันนี้ฝนเยอะนะคะ
เพราะว่าร่องฝนยังคงพาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทย
ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
เขายังคงพัดพาความชื้นมาเป็นฝนในพื้นที่
เพราะฉะนั้นวันนี้ทั่วไทยฝนยังคงตกได้กระจายนะคะ
ช่วงเช้าฝนอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่
เพราะว่าเริ่มเกาะตัวในทะเลอันดามันตรงนี้เห็นไหมคะเป็นปื้นขนาดนี้เลย
เตรียมแล้วเตรียมเข้าเส้นชัยแล้วเข้าเส้นชัยขึ้นฝั่งเป็นฝนเมื่อไหร่
ตอนเที่ยงไงคะเที่ยงมาแล้วค่ะฝนเริ่มตกกระจาย
พื้นที่ภาคตะวันตกของประเทศพื้นที่ภาคตะวันออกภาคอีสาน
และยิ่งช่วงบ่ายนะช่วงบ่ายสี่โมงเย็นกระจายตัวหนักแบบนี้เลยนะคะ
รวมถึงพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลส่วนภาคใต้ช่วงนี้ฝนตกตลอดอยู่แล้วค่ะ
สีม่วงนั่นอะไรอะคลื่นคลื่นในทะเลอันดามันสูงจังเลยอะค่ะ
สูงมากได้กว่าสามเมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงสัปดาห์หน้าเลยนะคะ
ส่วนอ่าวไทยตอนบนตรงนู้นค่ะภาคตะวันออกก็สูงเช่นเดียวกัน
คุณผู้ชมอุณหภูมิล่ะเป็นยังไงบ้างถ้าวิ่งวิ่งอยู่เนี่ย
ฮีสโตรกไหมอุ้ยก่อนฝนตกก็ร้อนเหมือนกันนะคะ
ช่วงเนี่ยสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยร้อนจัดเลยอุณหภูมิ สามสิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ
เน้นภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนค่ะและหลังจากที่ฝนตกลงมา
อุณหภูมิอากาศจะดีขึ้นค่ะโอ้ยปวดหัวคุณผู้ชม
ช่วงนี้เขาบอกว่าพอฤดูฝนมาช้างมากับฝนเอ๊ะใช่เหรอจริงๆช้างมากับฝนค่ะ